ที่ร้อยเอ็ดนะคะคือชาวบ้านเขาไปแจ้งตำรวจภูทรร้อยเอ็ด
บอกว่าไปเจอกองขี้เท่าเหมือนกับมีการจุดไฟเผาอะไรตรงเนี้ย
แล้วที่กองขี้เท่านี้มียางรถยนต์มีขดลวดครับ
แล้วก็มีกระดูกมนุษย์ตำรวจก็ไปตรวจสอบ
จากการตรวจสอบคาดว่า กระดูกมนุษย์ตรงนี้ค่ะ
น่าจะเป็นของนายพยาวอายุห้าสิบหกปีทางครอบครัวแจ้งความคนหายเอาไว้เมื่อวันพุธที่ผ่านมา
ตำรวจไปแกะรอยดูกล้องวงจรปิดเห็นผู้ชายคนนึงชื่อว่านายทองลุ่ม
อายุเจ็ดสิบสี่ขี่รถจักรยานยนต์มีนายพยาวซ้อนครับ
ขี่ผ่านไปไปกันสองคนขี่กลับออกมานายทองลุ่มออกมาคนเดียว
นายพยาวหายไปอ๋อเหรอฮะก็เลยจับนายทองลุ่มวัยเจ็ดสิบสี่
มาสอบปากคำตอนแรกบอกว่าขี่รถจักรยานยนต์กันไป
นายพยาวร่วงตกลงไปจากรถเองแล้วเขาก็ตายอืม
แต่ตำรวจบอกว่าไม่จริงมันดูมีพิรุษเค้นไปเค้นมาสุดท้ายรับสารภาพ
นายทองรุ่มอายุเจ็ดสิบสี่นะคะเป็นคนเอาไม้ตีนายพยาวจนตายแล้วเอาศพไปเผา
ตำรวจภูทรเข้าไปตรวจสอบจุดที่เป็นร่องรอยถูกเผาก่อนนะคะ
อยู่ที่ถนนบ้านดอนก่อไปยังพื้นที่บ้านสังสงยาง
ก็เป็นบริเวณทุ่งนาค่ะคือก่อนหน้านี้นายสถาพรศรีสังอายุยี่สิบสามปี
เป็นชาวบ้านดอนก่อตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองร้อยเอ็ด
ไปแจ้งความเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวันพุธยี่สิบหกกุมภาพันธ์นะคะ
ว่าพ่อหายไปจากบ้านหายไปพร้อมกับรถจักรยานยนต์
พ่อก็คือนายพยาวศรีสังอายุห้าสิบหกครับคนนี้นะคะ
นายพยาวศรีสังอายุห้าสิบหกผู้ตายแล้วก่อนหน้านี้ที่ลูกแจ้งความคนหายออกตามหา
ว่าหายไปไหนไม่รู้ตั้งแต่วันพุธไปกับรถจักรยานยนต์ ครับ
แล้วก็เนี่ยค่ะอย่างที่บอกว่าไปเจอกองขี้เท่าเหมือนกับคนถูกเผานั่งยางอะค่ะ
ก็เลยคาดว่าศพตรงนี้ก็คือนายพยาวที่หายตัวไป
เจ้าหน้าที่ก็เลยไปตรวจตรงนี้นะคะจุดที่พบร่องรอยขี้เท่ามีกระดูกมนุษย์
มีรอยยางรถยนต์นี่เห็นไหมคะมีกระดูกมนุษย์อยู่ตรงนี้ ครับ
แล้วไปไล่ดูตำรวจเลยไปไล่ดูกล้องวงจรปิดของหมู่บ้าน
ไปเห็นว่านายทองลุ่มอายุเจ็ดสิบสี่อ่า
หมู่บ้านเดียวกันกับผู้ตายนี่แหละค่ะ ขี่รถจักรยานยนต์ไปกับผู้ตาย ครับ
ตอนไปไปกันสองคนตอนกลับออกมากลับมาคนเดียว
นายพยาวหายไปไหนก็ไม่รู้นายทองรุ่มกลับมาคนเดียวอะ อ๋อ
ตำรวจก็เลยบอกว่าเป็นคนต้องสงสัยแล้ว
คนแรกเลยที่เรียกมาสอบปากคำ ก็เรียกมาสอบสวนนะคะ อืม
ตอนแรกนายทองลุ่มบอกแบบนี้ค่ะบอกว่านายพยาวซ้อนรถจักรยานยนต์
แล้วพลัดตกเองแล้วเสียชีวิต ตัวเองก็กลัวว่าจะมีความผิด ครับ
ก็เลยเอาร่างของนายพยาวไปเผานั่งยางจนไหม้แทบไม่เหลือซาก
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ของนายพยาวนี่แหละเอาไปทิ้ง
อยู่ในพื้นที่ทางไปบ้านดูอำเภออาจสามารถ
แต่ตำรวจบอกว่าคำให้การของนายทองลุ่มมันมันน่าสงสัย
อืมมันดูมีพิรุธหลายอย่างก็เลยหาหลักฐานอื่นอื่นเพิ่มนะคะ
ลูกชายของนายพยาวผู้ตายบอกว่ามั่นใจว่านายทองลุ่ม
ฆ่าพ่อเขาแน่แน่ทีมข่าวได้ข้อมูลมาจากนายจำลองจันทัง
อายุหกสิบหกปีเขาก็บอกว่าเมื่อยี่สิบสี่กุมภาพันธ์นะคะ
นายพยาวกับนายทองลุ่มยังนั่งกินเหล้าด้วยกันอยู่เลย
จากนั้นเนี่ยนายพยาวทวงถามเครื่องมือก่อสร้าง
ที่เป็นเครื่องตัดไฟเบอร์กลาสในทองลุ่ม
ก็เลยคืนเงินให้สองพันห้าร้อยบาทให้แทนครับ
ไม่คืนเครื่องมือนะคะคืนเป็นเงินแทน เสร็จปุ๊บเนี่ย
นายทองลุ่มก็ทวงถามดอกเบี้ย ดอกเบี้ยสองเดือน
ที่นายพยาวค้างอยู่คือนายพยาวยืมเงินนายทองลุ่มไปหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ดอกเบี้ยสองเดือนเนี่ยเขาคิดพันหนึ่งอืม
เงินต้นคงคืนให้แล้วเหลือแค่ดอกเบี้ยพันหนึ่ง
ก็เลยมีการทวงถามกันเรื่องของดอกเบี้ย ก็ทวงถามกันอยู่ในวงเล่าเนี่ยค่ะ
แล้วก็นั่งกินเหล้ากันต่อจนเมาทั้งคู่แล้วก็ทะเลาะกัน
นายพยาวผู้ตาย ยกเท้าชี้หน้านายทองลุ่ม
อันนี้นายจำลองให้ข้อมูลนะคะ นายจำลองเขาบอกว่าเขานั่งกินเหล้าอยู่ด้วยกัน
เขาเห็นว่าคู่นี้นั่งกินเหล้าอยู่ด้วยกันแล้วเห็นว่าผู้ตายเนี่ย
เท้าชี้หน้านายทองรุ่มก่อนแต่ตอนนั้นจังหวะนั้นไม่ได้มีการลงไม้ลงมืออะไรกัน
นายทองลุ่มก็ชวนนายพยาวบอกว่าเดี๋ยวอะไปส่ง
เอาวัวกลับเข้าคอก หลังจากนั้นทั้งคู่ก็หายไปเลยค่ะ
ครับ ขาดการติดต่อไปเลยค่ะพอได้ข้อมูลมาแบบนี้นะคะ
ตำรวจก็เลยเค้นสอบปากคำนายทองลุ่มอีกรอบหนึ่งว่าจริงจริงแล้วเนี่ย
เอาจริงจริงเถอะมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ สุดท้าย
นายทองลุ่มก็บอกว่าก็ตอนขี่รถจักรยานยนต์ไปกับนายพยาวอะ
นายพยาวนั่งซ้อนแล้วมันก็มืดแล้วนายพยาวขอยืมเงินอีก
แต่ตัวเองก็ไม่มีให้ยืมเพราะว่าหนี้เก่ายังใช้คืนไม่หมดเลย
แล้วก็ทะเลาะกัน นายทองลุ่มก็ยอมรับสารภาพแต่โดยดีว่า
จอดรถข้างทางทะเลาะกันรุนแรงโมโห
ก็เลยคว้าไม้ตีนายพยาวไปสองทีครับ
นายพยาวล้มนอนแน่นิ่งค่ะแล้วนิ่งไปเลยค่ะไม่ฟื้น
นายทองรุ่มบอกว่าตกใจมาก ไปจับดูชีพจร
ชีพจรไม่เต้นแล้วคือนายทองนายทองรุ่มบอกโอ้โห
ตีไปสองทีนายพยาวเสียชีวิตเลย ก็เลยตัดสินใจว่า
ฟืนแถวนั้นจะเผาจะเผาร่างของนายพยาว
แต่ฟืนมีน้อยก็เลยขี่รถจักรยานยนต์กลับเข้าหมู่บ้านอีกรอบหนึ่ง
ก็เลยเป็นภาพในกล้องวงจรปิดที่เห็นนายพยาวหายไปแล้ว
นายทองลุ่มขี่กลับไปคนเดียวอะค่ะ
กลับไปเอายางล้อรถยนต์แล้วย้อนกลับมามาเผา
แต่ท่อนไม้ที่ใช้ตีเขาบอกว่าไม่รู้จะเอาไปทิ้งตรงไหน
ก็เอาเป็นฟืนใช้เผาไปด้วยเลยก็แล้วกัน
นี่ค่ะสุดท้ายก็ต้องยอมรับสารภาพ
ตำรวจก็ดำเนินคดีนะคะข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ทำลายศพเพื่ออำพลางคดีควบคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพต่อ
คือทวงหนี้กันเนี่ยเวลาทวงกันตามปกติยังคุยกันแทบไม่รู้เรื่อง